มองว่าทักษิณจะสู้ต่อหรือว่าจะหยุด

เราก็อาจจะเห็นอะไรที่มันแปลกขึ้นมาในสังคมไทยอีกที

โดยเฉพาะคนใกล้ชิดทักษิณ

ปัญหาก็คือว่าคนที่อยู่ข้างใน
อยู่ในประเทศเราเนี่ยเราจะทำยังไงกันต่อไป
อืม